อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องร่วมกันอนุโมทนาบุญค่ะ
แต่ก่อนที่จะเล่าเรื่องมันกลับตลปัดมากเลย
เมื่อก่อนเราเวลามีอะไรอุทานคุณพระช่วย

กลายเป็นช่วยคุณพระและมาโปรดพระ

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่วัดป่าหลวงตาบัว
ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ไปถึงเนี่ยไปเจอกับหลวงตาจันทร์
รักษาการเจ้าอาวาสวัดเสือหรือว่าวัดป่าหลวงตาบัวนี่แหละค่ะ
คือตอนนี้เราทราบกันดีแล้วค่ะว่าช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ไม่เข้าวัด
แต่ที่วัดเนี่ยยังมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง
หลวงตาจันเล่าให้ฟังว่าแต่ละเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย
นี่ขนาดได้รับส่วนลดแล้วนะ สี่หมื่นกว่าบาท สี่หมื่นกว่าบาท
เพราะฉะนั้นเมื่อวานคุณบินหลายคนเรียกว่าเทวดาเดินดิน
ลงพื้นที่ไปนะคะควักเงินให้หลวงตาจันทร์สองแสนบาท
หลวงตาจันสะอื้นเลยค่ะตอนที่จะท่องบทอนุโมทนาเนี่ย
ยะท้าวริวหาคุณค่ะเสียงสะอื้นเลยนะคะ

หยะทาวริวาฮะคุณค่ะเสียงสะอื้นเลยค่ะ
สากลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ขอบใจขอบใจ พระองค์นี้ไม่ได้เสียแค่ถ้าดูก็ดูจริงๆถ้า
ถ้า ถ้าท่านผู้นำจริงๆนี่น้ำตาแห่งความปิติ
ก็พูดได้อย่างเดียวบินมาโปรดพระ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่เราดูแล้วก็สะท้อนใจนะคะ
ว่าโรคโควิดสิบเก้าที่มันระบาดเนี่ยมันกระทบไปทุกแห่งหนเลยนะคะ
แม้แต่วัดวาอารามต่างก็ได้รับผลกระทบ
หลวงตาจันถึงกับหลั่งน้ำตาแบบนี้ค่ะคุณบินเองก็หลั่งน้ำตานะคะ
คนที่ไปร่วมในพิธีเมื่อวานนี้ก็นั่นเห็นไหมคะ
พี่บินเช็ดน้ำตากับเสื้อแบบนั้นนะคะ
หลวงตาจันทร์ถึงบอกว่าคุณบินมาโปรดพระ
ไม่ใช่พระปลดคุณบินแล้วนะ คุณบินเนี่ยมาช่วยพระ
ไม่ใช่คุณพระช่วยแล้วนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมวัดเสือหรือว่าวัดหลวงตาบัว ครับ
วัดป่าหลวงตะบัวยานสัมปันโนแห่งนี้เนี่ย
โด่งดังเมื่อก่อนนี้จำได้ใช่ไหมคะหลายคนเรียกว่าวัดเสือ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือวัดแห่งนี้เนี่ย
เลี้ยงเสือไว้เกือบห้าสิบตัวแล้วเสือแต่ละตัวเนี่ยมันเชื่องมาก
จนมีการเล่าลือกันว่าหลวงตาจันเนี่ย
ท่านมีอาถาคาถาอาคมทำให้เสือต่างมันเชื่อง
แต่ว่าหลังจากนั้นที่เป็นข่าวที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มาตรวจยึดเสือไปทั้งหมดเพราะว่ามีการขออนุญาตเลี้ยงไม่ถูกต้องนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะมุมที่อยากเสนอข่าวก็คือเรื่องราวดีที่คุณบินได้ทำ
แล้วก็น้ำจิตน้ำใจที่คนไทยยังมีให้แก่กันนะคะ
สองแสนก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสักนู่นแหละสี่ห้าเดือนเนาะ ค่ะ ใช่